ใครขับรถบ่อยแล้วเจอตามแยกไฟแดงนะจะเห็นเหตุการณ์ประมาณนี้คุณผู้ชม

เราเนี่ยพอเจอไฟแดงเราจะตรงไป
แต่เลนซ้ายบางทีเขาจะบังคับบังคับเลี้ยวซ้าย
แต่มักจะมีคันที่มาเบี่ยงเบี่ยงแล้วเบียดเรา

โอ้โหแล้วเจ้าของกล้องหน้ารถอะคุณผู้ชมฮะ

เล่าให้ฟังว่าเธอขับรถกลับจากไปส่งลูกที่โรงเรียนมาถึงที่เกิดเหตุก็เป็นแยกไฟแดงแบบนี้
เธอก็จอดรอสัญญาณไฟเขียวตามปกติพอไฟเขียวปุ๊บอะก็ ไหลไหลไปตามคันอื่น
แต่กระบะคู่กรณีเนี่ยมาปาดเธอปาดไม่พอเบียดเข้ามาเธอก็บีบแตร่เตือนไปนะ
เธอบอกว่าคนขับกระบะเนี่ยอายุน่าจะสักสี่สิบ สี่สิบห้าปีด่าด้วยถ้อยคำรุนแรง
ด้วยแต่ว่าเราไม่ได้ยินเสียงเธอบอกพอผู้ชายคนนี้ต่อว่าจนพอใจ
ก็ขึ้นรถกระบะแล้วก็ขับออกไปครับซึ่งเป็นทางเดียวกับที่เธอต้องไปด้วยอะ
ทำให้คนขับกระบะยังชะลอดูด้วยนะชะลอดูรถเธอด้วย
สุดท้ายกระบะก็เร่งเครื่องหายไปเลยเธอเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เพราะกระบะเนี่ยไม่พอใจที่เธอบีบแตร่เตือนนั่นแหละฮะ
เธอก็เลยเอาเรื่องราวนี้มาโพสต์ไว้เป็นอุทาหรณ์ให้คนใช้รถใช้ถนนเนี่ย
เคารพกฎจราจรด้วยครับ ค่ะ